เริ่มต้นกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติด

เรานึกถึงอะไรคะ เอาถั่วชนิดหนึ่งแล้วกัน

แต่ว่ามันทุกเม็ดกลายเป็น

ก็เพราะว่าหัวหน้าแก๊งเนี่ยเขาชื่อเล่นว่าโกแก่

ตำรวจภูทรภาคหกสามารถจับกลุ่มแก๊งนี้ได้แล้วนะคะ

หาสมาชิกมาร่วมลงทุนขายยาบ้าแบบจงครึ่ม
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยค่ะซึ่งตำ
วจเนี่ยไปรวบตัวมาได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า หนึ่งหมื่นแปดพัน เม็ดมูลค่าก็กว่า ห้าแสนล้านบาทอ๋อ ห้าแสนบาทเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีพานุ บุรณสิริผู้บังคับการ
สืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหก
ก็วันนี้นำตัว

มาแถลงข่าว

พฤติการของเขาก็คือเปิดขายยาบ้า
เฟซบุ๊กในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็ภาคอื่นในประเทศไทย

ตำรวจชุดจับกลุ่มได้ร่วมกัน

กรณีนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ

ก็คือนายปัณวิทย์ประทุม

โพสต์ข้อความลักษณะคือเชื้อเชิญ

รับยาเสพติดไปจำหน่าย

เพียงแค่คุณมีบัตรประจำตัวประชาชน

บัตรประจำตัวประชาชนของคุณเนี่ยแหละค่ะแบบนี้ค่ะนี่เขาโพสต์แบบนี้เลยนะ
เอาบัตรประจำตัวของคุณก็ทำงานได้

ไม่ต้องลงทุนสิสนใจทักแชทเลยครับ
เน้นเฟสจริงแล้วผมจะตอบกลับค่ะ

ทางกล่องข้อความมาพูดคุย

ก็สามารถรับยาเสพติด

แล้วค่อยโอนเงินเข้าบัญชีภายหลัง

แล้วก็ยังจูงใจเครือข่ายยาบ้าหน้าใหม่
บอกว่าคือลักษณะคล้ายเอ่อ

คุณเชิญคนนี้แล้วไปเชิญคนนี้แล้วไปเชิญคนนี้

ทีนี้ชุดจับกลุ่มสามารถติดตามจับกลุ่มตัว
ยให้สายลับติดต่อพูดคุยกับ

จะขอรับยาเสพติดไปจำหน่าย
แล้วก็มีการนัดหมายส่งยาบ้า

คนแรกก็คือนายสิทธิชัยแสงสีมนต์

พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า สองพัน เมตร

นายชายชนะหลิมเจริญ
นายชายชนะมาด้วยกัน

จากนั้นตำรวจเขาก็ไปขยายผลการจับกลุ่ม

ได้ของกลางยาบ้าเพิ่มเติมอีกนะ
เป็นยาบ้านหนึ่งหมื่นหกพันเมตร

ในการสืบสวนขยายผลจับกลุ่มครั้งนี้

มูลค่ากว่า ห้าแสนบาทนะคะ

เครือข่ายของแก๊งยาเสพติด

ทำไม่นานนะประมาณสองเดือน

ขณะนี้ตัวการระดับสั่งการ
ได้หลบหนีอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน

ด้วยนะถามว่าโหดเยี่ยมป่าเถื่อนยังไง
เขาบอกว่าลูกค้ารายย่อยที่นำยาบ้าไปขาย

เขาก็จะสั่งลูกน้องเข้าไปอุ้มเข้าไปทำร้ายร่างกาย
หลังจากนั้นก็จะถ่ายคลิปถามว่าคลิปนี้เอาไปทำไม
ก็คือ ลูกค้ารายย่อยรายอื่นเนี่ยนะคะดูเป็นเยี่ยงอย่าง
ให้เกิดความกลัวแล้วบอกว่าอย่าทำแบบนี้อีก
ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้คุณก็จะโดนแบบนี้

ประมาณนี้นะคะถามว่าหากรายใดแข็งข้อ
ก็จะส่งมือปืนไปเก็บก็คือกะเอาให้ตายเลยนะคะ
โดยมีการเก็บค่าหัวด้วยนะก็คือ สองหมื่น บาท
หนักสุดก็จะเอาที่อยู่ตามบัตรประชาชน
ที่พ่อค้ารายย่อยให้ไว้กับแก๊งนี้
ข่มขู่ญาติพี่น้องครอบครัวอีกด้วย
ทางตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คงต้องเร่งสืบสวนสอบสวนขยายผล
เพื่อจับกลุ่มแก๊งมันทุกเม็ด
แล้วก็จะต้องมีการยึดทรัพย์ผู้ต้องหาต่อไปด้วยค่ะ